เอาข่าวแรกเป็นเรื่องของการที่กู้ภัยเวลาเขาได้รับแจ้งอะไร
เขาก็จะต้องทำตามสิ่งที่คนร้องขอเข้ามา

มันขู่มันจะกัดไม่กล้าเข้าบ้านเลย
ใช่ค่ะมันมาอยู่ในบ้านของผู้หญิงคนนี้
ก็ทำตามหน้าที่นะคะไปจับแมวตัวเนี้ยเอาไปปล่อยปล่อยในป่าแถวๆนั่นแหละ แต่แมวตัวนี้บังเอิญมันมีเจ้าของมัน แค่หลุดออกมาจากบ้าน มันไม่ใช่แมวจรจัดแต่อย่างใดนะคะอืม ค่ะ เออ

เพราะหลังจากที่เจ้าแมวตัวนี้ถูกปล่อย
เข้าป่ามันตายค่ะ

ทีนี้เจ้าของทำไงล่ะคะพอกลับบ้านมา
เอาแมวก็หาไม่เจอและยิ่งไปรู้ข่าว

แมวตัวเองตายโอ้โหคุณ แล้วคือจริงเป็นแมวมีราคา
ด้วย ใช่เป็นพันธุ์ American Shorthair นะคะ เหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่
เกิดขึ้นวันที่แปดพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะก็คือ
คุณคุณบีม สาวเจ้าของแมวเขาเดินทางไปต่างจังหวัดช่วง
เวลาที่เดินทางไปต่างจังหวัดเจ้าสัวเจ้าสัวก็คือ
ชื่อของแมวตัวนี้เนี่ยนะมันหลุดออกจากบ้านเดินป้วน
เปี้ยนอยู่แถวบ้านนั่นแหละกระทั่งคนในหมู่บ้านค่ะเขา
แจ้งกู้ภัยบอกให้มาจับเจ้าเจ้าสัวเพราะว่ามันเข้า
อยู่ในบ้านเขาแล้วมันไปขู่เขา
ทำให้เขากลัวไม่กล้าเข้าบ้านนะคะ
โดยแจ้งไปทางกู้ภัยกู้ภัยก็มาค่ะ
แมวใส่กระสอบเอาไปปล่อยที่ปากข้าง
แถวนั้นแหละลักษณะป่ามันเป็นแบบนี้นะ
แต่ถ้าแมวเขาไม่เคยออกจากบ้านเลยเนี่ย
ไปเจอป่าสภาพแบบนี้คุณ
ด้วยความตกใจด้วยด้วยความหิวด้วยด้วยความกลัวด้วย

คือไม่แน่ใจว่าอาจจะร้อนด้วยหรือเปล่า
หลังจากคุณบีมกลับมาถึงที่บ้านนะคะ
พอรู้ว่าเจ้าสัวแมวของตัวเองถูกเอาไปปล่อยในป่า

กู้ภัยกู้ภัยเอาไปปล่อยที่จุดไหน
เธอก็ออกตามหาตามที่กู้ภัยบอกนะคะ
เจอเจ้าบีขออภัยนะคะเจอเจ้าสัว

ตายไปแล้วอะ ตายแล้วนะคะเรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของชาวเน็ตนะคะ
เข้าไปถล่มเพจกู้ภัยที่เอาแมวมาปล่อย
ต่อมาทางเพจกู้ภัยออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจง
บอกว่าแมวตัวนี้หลุดออกมาเองตั้งแต่เช้าจนบ่ายสามมีคนโทรแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยจับเพราะมันจะกัดคน
และตอนที่ไปจับแมวไม่มีปลอกคอเขาก็เลยไม่ทราบแน่ชัดว่าสรุปแล้วมันมีเจ้าของหรือไม่มีเนี่ยนะคะ
ทางกู้ภัยออกมาชี้แจงผ่านเพจกู้ภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครั้งที่สองเขาบอกว่า เลือกที่จะเงียบไม่ออกมาอธิบายอะไรเพราะไม่อยากให้น้องอาสาโดนชาวคนรักแมวโจมตี
เราทำงานช่วยเหลือคนเพียงแค่น้องพลาดตัดสินใจเอาแมวไปปล่อยตามคำสั่งของเจ้าของบ้านที่เขาเดือดร้อนเรื่องเลยเกิดขึ้น
ทางคดีน้องยอมรับให้เจ้าของแมวแจ้งความไปแล้วนะคะแต่เข้าใจพวกเราด้วยเจตนาน้องอาสาไม่ได้อยากจะฆ่าแมว ความชี้แจงค่อนข้างยาวนะคะอืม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

ปล่อยให้ห่างจากชุมชนประมาณสักเจ็ดสิบเมตร ซึ่งไม่ได้เป็นในป่าอย่างที่ เขาเข้าใจกันในสื่อออกมาว่าเป็นปล่อยในป่าไปอะไรไม่ใช่
ทุกคนที่เป็นอาสาในประเทศไทยณตอนนี้หวาดระแวงเรื่องแมวหมามากที่สุด
ผมเชื่อว่าเคสผมเป็นตัวอย่างแน่
ไปถามนายนิวัฒนพงศุกร์ค่ะเป็นหัวหน้าจุดบางปะอิน
บอกว่าเบื้องต้นให้อาสาคนนี้พักงานไว้ก่อนนะคะทำการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย
แล้วก็จะขอให้ประชาชนเข้าใจอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศด้วย
ฟังความจากทางฝั่งอาสา เราก็ต้องไปฟังความจากทางผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
ขออภัยนะคะทางเจ้าของแมวด้วยนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของเจ้าของแมวค่ะ
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยาคุณสุภักษนาวาวิทนีอายุสามสิบสองปี
บอกว่าตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์ทารุณกรรมสัตว์และพรบคอมพิวเตอร์
ตอนนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายอย่างเดียวเท่านั้นฟังเสียงเจ้าของแมวค่ะ
คุณอย่าหาว่ามันเป็นแค่แมวตัวเดียวนะ คือเขาโพสต์หน้าเฟซว่าก็แค่แมวตัวเดียวทำไมต้อง
เหมือนเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวเราไม่ได้เลี้ยงเขาแค่เป็นแค่สัตว์ตัวเดียว ค่ะเราเลี้ยงเขาเป็นลูก

ก็ก็แสดงความเสียใจกับเจ้าของแมวด้วย
แต่นี่อาจจะต้องพูดคุยกันทำความเข้าใจนะคะ
เพราะว่าคือไม่ใช่ทุกคนที่มีความรู้

ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกันใน
การที่จะไกลเกลี่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ